กันที่เรื่องของการลักขโมยนะคะ คราวนี้มีการเปรียบเปรยว่าเป็นโจรกระสือหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีและตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ได้เข้าตรวจสอบเหตุที่คนร้ายงัดบ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ หนึ่ง
บ้านบงคำตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานี
ของนายประชาไทยวัชรามาศอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นประธานมูลนิธิชีวิตสีขาวเจ้าของบ้าน
ได้บอกว่าถูกขโมยถอดท่อทองแดงสายไฟฟ้า
และมอเตอร์คอมเพรสเซอร์แอร์สี่ตัวนะคะ
ที่เกิดเหตุพบร่องรอยของคนร้ายงัดกรงเหล็กดัดหน้าต่างหลังบ้าน
เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านแต่ก็ไม่มีทรัพย์สินหายไปค่ะ
จากเจ้าของบ้านไม่ได้เก็บทรัพย์สินที่มีค่าเอาไว้
มีเพียงท่อทองแดงและอุปกรณ์เครื่องในของคอมเพรสเซอร์แอร์
ที่ติดตั้งอยู่ข้างนอกบ้านสี่ตัว
โดยคนร้ายนะคะทิ้งรอยเท้าแล้วก็ลายนิ้วมือไว้
เฟอร์นิเจอร์ไม้ภายในบ้านและฝาปิดคอมเพรสเซอร์
ตำรวจจึงเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งผู้เสียหายก็ให้การว่าบ้านหลังนี้เป็นของน้องสาว
ซื้อเอาไว้และตัวเองก็เตรียมที่จะย้ายมาอยู่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
ที่ผ่านมาน้องสาวได้ให้คนงานมาช่วยดูแลเฝ้าบ้าน
ไม่เคยมีทรัพย์สินศูนย์หายนะคะ
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ถูกคนร้ายงัดบ้าน
ขโมยเครื่องในคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ทำด้วยทองแดง
โดยไม่ขโมยทรัพย์สินมีค่าอย่างอื่นไป
ตำรวจระบุว่าจากการตรวจสอบคาดว่าคนร้ายมากันสองคน
มีความรู้เรื่องแอร์และไฟฟ้าเป็นอย่างดี
และรู้ว่าไม่มีคนนอนเฝ้าภายในบ้าน
พากันเข้ามาก่อเหตุขโมย
ถอดเอาชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เป็นทองแดง
ว่านำไปขายร้านรับซื้อของเก่า
โดยตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ